ส่วนวันนี้ครับเกมสำคัญนะครับของฟุตบอลชายนะครับ
ก็คือการชี้ชะตาในการเข้ารอบนะครับเช่นเดียวกับฟุตบอลหญิงด้วยนะครับ
ที่มีการเรียกร้องในเรื่องของการอยากให้แข่งขันเกมสุดท้ายพร้อมกัน
เพราะว่าอีกคู่หนึ่งที่เราบอกว่าเวียดนามมีรุ่นเหรียญทองเตะที่หลัง
ประมาณสองทุ่มกว่าดังนั้นจะรู้ผลของไทยก่อน
ทำให้สามารถเลือกผลการแข่งขันได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวติดตามความขึ้นไหวของทั้งสองทีมกันนะครับ
โดยทีมชายไทยนะครับเจอกับเวียดนามในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับในกลุ่ม บี บ่ายสาม
เมื่อวานมีการฝึกซ้อมนะครับหนึ่งชั่วโมงโค้ชโย่งก็บอกว่านักกีฬาเนี่ยนะครับศักยภาพเชื่อมั่นแล้วว่าเต็มร้อย

ชนะได้เช่นเคยโค้ดโย่งก็บอกนะครับ
ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราจะเข้ารอบรอง
ก็คือมันต้องชนะสถานเดียวซึ่งเราพยายามจะทำให้ได้นะครับ
เพราะว่าเด็กทุกคนก็รู้จุดมุ่งหมายแล้วว่ามันต้อง
มันต้องทำยังไงถึงจะได้เข้ารอบรองชนะเลิศครับ
ก็คงจะเป็นเกมลุกแล้วก็เกมรับครับ
เพราะว่าเวียดนามเขาก็เป็นทีมที่ ที่ดีนะครับ
เพราะว่าเขาเขาเล่นมานี่คือเขาเขาได้ประตูเยอะมากนะครับ
เราก็จะเน้นเกม เกมรับแล้วก็เราก็จะเน้นตรงเกมลุก

สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้ได้นะครับ

ก็เราก็ขอน้อมรับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
เราทุกคนเนี่ยสู้แน่นอนนะครับ
ยังยืนยันคำนี้สู้จนนกหวีดจะหมดเวลาครับ

เจ้าภาพก็ไม่ได้ปฏิบัติตามนะครับ

สรุปไม่ได้นะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะให้แข่งเวลาเดียวกันนะครับ
บิ๊กออสเลยบอกว่าหากไม่คำนึงถึงสปีริตเนี่ยนะครับ

ถอนตัวเพราะว่ากฎระเบียบเช่นนี้เนี่ยนะครับ
ทุกคนเนี่ยคือพร้อมสู้ต่อนะครับ

คือนักกีฬาเนี่ยก็อยากเล่นเต็มที่เหมือนกัน

อยากจะถอนตัวแต่นักกีฬาก็อยากเล่นต่อ
เพื่อที่จะคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้ เพราะมันเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบ

มือสองลูกนะครับจริงแล้วถ้าเล่นจริงเนี่ย
เราก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสอยู่แล้วแหละครับ

สำหรับบอลหญิงแล้วก็บอลชายวันนี้นะครับ